นี่ฮะวัยรุ่นเลือดร้อนยกพวกตะลุมบอลคู่อบริ
หน้าเวทีหมอลำแหม
หมอลำเขากำลังแสดงสนุกสนานนะฮะ
ส่งท้ายออกพรรษาแต่ว่ากลายเป็นเหมือนสงครามนะคุณ
มันตีกันใหญ่ตีกันเยอะมากนะครับไปดู
ฮะ
ลูกศิลปินลงจากเวทีทั้งหมดเลยครับ
ไหวก็ได้กูเดียว
โอ้โหคุณเห็นไหมยังกับหนังสงครามอะ

นะฮะนี่ครับเขากำลังดูหมอลำกันอย่างสนุกสนาน
แต่วัยรุ่นเลือดร้อนก็ตีกันไม่เกรงใจตำรวจ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองของวันอังคารที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
ที่เวทีหมอลำในวัดร่องคำอำเภอร่องคำจังหวัดกาลสินนะ
แม่หมอลำก็แสดงม่วนซื่นอยู่นะ
จู่วัยรุ่นเป็นสามสิบคนเลยยกพวกมาปะทะ
กับกลุ่มคู่อบริที่หน้าเวทีนะครับ
โอ้โหอาวุธเขามีอะไรบ้างคุณ
ก้อนหินประทัดยักษ์ขวดอะไรที่คว้าได้คว้าปลากันหมดเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ห้ามปรามพบคนเจ็บเจ็ดคนนะครับ
หนึ่งในนั้นสลบคุณสลบมีแผลแตกที่ศีรษะนะฮะ
ต้องประถมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลร่องคำนะครับ
จับผู้ก่อเหตุได้ตั้งหนึ่งคน

คือจับผู้ก่อเหตุในเบื้องต้นได้หนึ่งคน

ก็ส่งสพร่องคำดำเนินคดีแล้วก็ขยายผลต่อแล้วครับ

กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นจากตำบลคำพออุง
อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดคุณ
แล้วก็ข้ามมาเที่ยวงานที่กรสินแห่งนี้
เจอคู่อบริเก่าซึ่งเป็นเจ้าถิ่นนะครับ
ก็เริ่มมีปากเสียงเริ่มชกต่อยคว่างปลาสิ่งของปลาหินปลาประทัดยักษ์ใส่กัน
เวทีการแสดงต้องยุติลงนะครับ

หลังจากที่วัยรุ่นสองกลุ่มปะทะกันไปรอบหนึ่งแล้ว
ตำรวจห้ามปรามกันอยู่ในงานแล้วนะฮะ
ฝ่ายวัยรุ่นจากร้อยเอ็ดที่ข้ามมากาลสินยังไม่หนำใจฮะ

ไล่ตามมาถึงบ้านของคู่อริเจ้าถิ่น
ซึ่งอยู่ห่างจากเวทีหมอลำประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นี่คุณบุกมาแล้วแว่นแว่นแว่นมาแล้วฮะแต่ไม่เจอตัวคู่อริเจ้าถิ่นนะอารมณ์ค้างไประบายความแค้นยังไงรู้ไหมฮะคว้างปา
ทำลายทรัพย์สินของบ้านคู่อริพังเสียหายนี่จังหวะนี้นะฮะลงจากรถมาทำลายบ้าน
ซะหน่อยนะฮะคุณผู้ชมฮะฝ่ายเจ้าของบ้านก็ตกใจ
ให้ผู้สิทธิ์ของเราฟังบอกว่าตอนเกิดเรื่องกลางดึกเนี่ย
ทุกคนไม่กล้าออกไปหรอกหลบกันอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงวัยรุ่นโหกเวกโวยวายตะโกนท้าทายอยู่นอกบ้าน

สักพักพวกนั้นมาทำลายทรัพย์สินแล้วก็หลบหนีไป
รุ่งเช้าคนในบ้านถึงกล้าออกมาดูคุณ
อย่างที่เห็นแล้วพังเสียหายหมดนะครับ
ก็นอนนับอยู่เฮียนเนาะนอนดีๆอยู่เฮียนบัดนี้เด็กน้อยมันมามันก็เสียงจ้าจิ้วจ้าจิ้วมาเผาเฮียนมันเผาเฮียนมันเพราะว่าบัดนี้มันก็ดึกคอน
ดึกขอนดึกยังขึ้นมาใส่เทิงเฮียนแตกกระจกแตกอิดหลังคา
นี่ฮะคุณยายบอกโอ้วันงานนะไม่ได้ไปร่วม
งานหมอลำไม่ได้ไปปะทะกับเขาเลยอยู่ในบ้านดีนะ
ก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นเย้วมาแบบนี้นะครับ
เรื่องต้นตำรวจสพร่องคำจะเร่งตามตัวกลุ่มวัยรุ่นนะฮะ
ที่บุกมาหาเรื่องแล้วก็ทำลายทรัพย์สินตรงนี้ด้วย
ซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นจากอำเภอโพชัยจังหวัด๑๐

ส่วนวัยรุ่นจากกาลสินถึงแม้จะเป็นเจ้าถิ่น
ถ้าทำผิดก็โดนดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะครับ